หยิบฉกของคนอื่นเขาโดยไม่ขอ
แล้วเดินลอยหน้าลอยตาแบบไม่รู้สึกผิด
บางคนอาจเรียกว่าไม่มีมารยาท
แต่แถวบ้านกรูเรียกถอย

คือเรื่องบางเรื่องเนี่ยบางที
ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของจะเป็นอะไรก็แล้ว

แต่คนอื่นก็มองว่าคุณไร้มารยาทแต่สำหรับแถวบ้านผมก็เรียกว่าถอยเท่านั้นเอง
ส่วนใครทำอะไรก็ยกมือขึ้น
ภรรยาเม้นว่าด่าใครอีกตีกับใครอีก
มีคนมาถามไงว่าเป็นมดดำหรือเปล่า
เออต้องคนนี้เนี่ยแล้วคุณจัดการเรื่องนี้ไปแล้วหรือยัง
คนที่เขาเอาของคุณไปเขารู้ตัวไหมผมว่า

ผมว่าลงแบบนี้เขารู้ตัวถ้าไม่รู้ก็คงบ้าแล้วล่ะ

เออ อ๋อผมไม่เคลียร์ มีการโทรเคลียร์ไหมคะหรืออะไร
ผมไม่เคลียร์คือคือเรื่องบางเรื่องผมว่ามันอยู่ที่สมอง
อยู่ที่สมองว่าพูดไปขนาดนี้แล้วรู้สึกละอายใจบ้างไหมกับสิ่งที่ได้ทำลงไป
หรืออะไรอย่างเงี้นะฮะ เพิ่งเกิดขึ้นเหรอวันนี้ เขาเอาเขาเอาอะไรไปคนสัตว์สิ่งของ
บอกไม่ได้เพราะบอกไปเดี๋ยวจะยิ่งดิ้น เดี๋ยวจะยิ่งดิ้น
พี่ถามเป็นสสารมากเลยคนสัตว์สิ่งของ
แต่ชอบมายูกินไอติมฉันชอบดูมายู
อะไรนะ เคลียร์ ถ้ามีคนโทรมาจะเคลียร์ไหมคะ

ไม่ได้รู้อะไรก็แล้ว

กันเออก็มันแล้วแต่
จบเลยสองข่าวโทษข่าวปุ๋ยไฟล์ปฏิเสธนั้นขายตัว

เดี๋ยวจะบอกคุณผู้ชมก่อนว่าพรุ่งนี้ไม่เจอพวกเรา

ตอนแรกว่าจะมาเฉลยซะหน่อยมันเรื่องอะไร

วันศุกร์คุณหนุ่มมาคุณหนุ่มคุณมดดำ

นะครับวันนี้ขอโทษด้วยมาช้ารถติดนะฮะ
ยังไงก็ไปไหนมาไหนก็เตรียมเวลาสักนิดนึงนะครับ

แต่แน่นอนนะก็ทำอะไรก็อย่าไปหยิบฉวยของคนอื่น
เขาโดยที่ไม่ได้บอกเจ้าของ นะครับ เน้นเข้าไป เน้นเข้าไป